คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งหนึ่ง
หลายคนก็กำลังยืนรอคิวเพื่อจะฉีดวัคซีน
แล้วอยู่มีคนคนหนึ่งคุณลงไปชักแบบนั้น

เขาก็ต้องคิดสิว่านั่นคือไปฉีดวัคซีนแล้วมีอาการอะไร
ว่าเป็นผลหลังจากการฉีดวัคซีน

และคนที่ถ่ายคลิปได้เขารีบถ่ายเลยนะฮะ
แล้วก็มีคนตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อยู่ไหนหมด
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่แหละครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรงนี้นะคุณ

ผู้ชายคนหนึ่งเริ่มลงไปแล้วก็ชักคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
มือเกร็งแขนเกร็งขึ้นมาเลย
แล้วก็คนที่เข้าไปช่วยเหลือรวมถึงคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ก็วิ่งมาให้การช่วยเหลือนะครับ

ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ซึ่งมาฉีดวัคซีน
เกิดอาการช็อกก่อนลงไปนอนชักกระตุกอยู่บนพื้น

ท่ามกลางความแตกตื่นของประชาชนที่มายืนรอคิว
เพื่อจะฉีดวัคซีนจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดฉีดวัคซีนภายในศูนย์ประชุม
และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
พระชมพันศาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ

มีคำถามเหมือนที่คุณอาริยาคิดเลย
บอกว่านี่คือผลและอาการของการฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

โดยได้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันบอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ย

ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
อยู่ในช่วงการรอรับการฉีดวัคซีนเท่านั้นนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ชายคนนั้น

อาการกำเริบทำให้เกิดอาการชักเกร็ง
ส่วนที่มีเลือดออกจากปากนั้นนะครับ
เป็นเพราะผู้ป่วยกัดลิ้นตัวเอง
ขณะนี้ผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิง
โดยทีมแพทย์กำลังประเมินสภาพร่างกายอยู่นะครับ
ว่าพร้อมที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนอีกครั้งหรือไม่

พอคลิปเผยแพร่ออกไปโอ้โหคำถามมากมายตกออกตกใจกันหมดนะฮะ ค่ะ